ข่าวโซเชียลมีมาเล่ากันเช่นเคย

ในโซเชียลก็มีเหมือนกันนะคะ
เทคนิคค่ะคุณผู้ชม เชื่อว่าตอนนี้หลายคนกำลังแข่งกับเพื่อนแหละ
โอ้โหจะล่าโปเกมอนอย่างไรให้มันแบบว่าได้เยอะๆ

มีตัวช่วยค่ะเดี๋ยวนี้เพราะบางที่เนี่ยเขาเข้าไปจับยากใช่ไหม
เกมอนเนี่ยเขาจะแบบธาตุต่างเขาจะอยู่ตามสถานที่ที่แตกต่างกันไป
อยู่ใกล้แหล่งน้ำก็จะเป็นโปเกมอนธาตุน้ำ
แต่บางทีเนี่ยไปอยู่กลางน้ำอ่าแบบนี้จะจับอย่างไรมีเทคนิคมาฝากกันค่ะ
ตอนนี้นะคะผู้ผลิตหัวใสเขาทำสิ่งเหล่านี้ออกมาตอบโจทย์ผู้บริโภคค่ะ
นี่คือโปเกโดรนตัวช่วยจับโปเกมอนในที่ที่คนเข้าไปไม่ถึง

คือต้องบอกว่า วงการเกมเนี่ยเงินสะพัดจริง ๆ นะคุณคือ
คือสุดยอดคนเขาแบบซื้อไม่คิดหน้าคิดหลังรู้สึกเฮ้ยมันใช้ได้

ใช่นะคะต้องเอาแบบเขาเรียกว่าราคาที่เราจ่ายไหวนะคะ
นี่แหละโปเกโดรนนะคะช่วยจับโปเกมอนในที่ที่คนเข้าไปไม่ถึง

สามารถควบคุมโดรนที่มีแท่นวางสมาร์ทโฟนในตัว
พกพาเดินไปเล่นไปได้อย่างสะดวกสบายนะคะ
ราคาเนี่ยอยู่ที่ สี่พัน บาทนะคะ
ก็เป็นโดรนตัวเล็กๆ ก็ถือว่าเป็นมินิ
แล้วกันเพราะปกติถ้าโดรนตัวใหญ่เนี่ยก็มีแบบห้าหกหมื่นเหมือนกันนะ
แต่อันนี้ก็ลองดูสีเหลืองเหมาะกับโปเกมอนด้วย

คิดเหมือนตอนเฟอร์บี้อะค่ะเฟอร์บี้อยู่บ้านตอนนี้เป็นยังไงคะ
เฟื่องระดาไม่ตีพี่นะ ไม่ตีนะ
แปลว่าคุณมีเฟอร์บี้นะคะคุณอรัชพรค่ะ
รุ่นพี่มิ้วธรรมก๊อจิ

อยู่ในเขาเรียกว่าขึ้นหิ้งไปแล้วนะคะปัจจุบันนี้
มาดูที่เมืองไทยบ้างดีกว่า
หรือว่ารถทัวร์รอบเมืองจังหวัดขอนแก่น
เขาก็ปิ๊งไอเดียนี่แหละค่ะทำธุรกิจขึ้นมาเลย
เกาะกระแสเกมดังโดยการเชิญชวนให้ใช้บริการรถประจำทางสาธารณะ

ด้วยการชูจุดเด่นของเส้นทางเดินรถ
บอกว่าไปกับพี่เนี่ยนะมีผ่านโปเกสต๊อปเยอะเลย
เอาแมพมากางแบบนี้ขึ้นสิคะ
ผ่านทั้งโปเกสต๊อปผ่านทั้งยิมต่างๆ มากมายนะคะ
จัดไปเลยให้บริการฟรี Wi-Fi บนรถแอร์เย็นฉ่ำด้วย
ค่าบริการเพียงแค่ สิบห้า บาทตลอดสายเท่านั้นเองนะคะ
ส่วนเด็กใจดีลดราคาให้
คิดเพียง สิบ บาทตลอดสายเท่านั้น
อันนี้ดีนะ ล่อตาล่อใจ ฉลาดนะ
ฉลาดด้วยเป็นช่องทางการสร้างโอกาสทางธุรกิจ
ใช่ คนที่เล่นที่อยากจะไปตามที่ต่าง เกมเกมนี้
ก็จะได้ไม่ต้องเดินก้มหน้าก้มตาเล่น ไม่ระวัง เออถูก ต้อง ก็ขึ้นรถบัสไป เลยไม่อันตราย ถูกและที่สำคัญที่ชื่นชมเขาเขาเก็บราคาถูกด้วยคือไม่เหมือน ใช่
อื่นๆที่โอ้โหหัวสายเก็บ สิบ ชั่วโมงพันห้าหรือว่าแพงแพงไป แล้วนี่ถ้าเกิดสมมติว่าพารอบเมืองใช่ไหม
แล้วก็พาไปที่สำคัญสำคัญสถานที่ท่องเที่ยวด้วย
ยิ่งดีเลยนะก็ยิงปืนนกเดียวได้ยิงปืนนัดเดียวได้นกไม่รู้กี่ตัว
ใช่นะคะแต่คนอาจจะหงุดหงิดนิดนึง
เพราะว่าไปกันเป็นกลุ่มหมู่คณะอาจจะต้องแย่งกันจับหน่อย
จริงมันก็จะเจอพร้อมกันไหม
นะคะ ก็อาจจะเจอพร้อมกันแต่อาจจะแบบ

ดีกว่านั่งไปคนเดียว มีความมีความแบบว่าทำไมเจอแล้ว
ฉันยังไม่เจออะไรอย่างนี้ก็ได้ เป็นแนวนั้นไปนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจ
เขาโพสต์ข้อความบริการรถตู้ขับพาตามจับโปเกมอนในจังหวัดน่าน
อันนี้แตกต่างกันหน่อยเมื่อกี้ก็เป็นรถ โดยสารประจำทาง ค่ะ
อันนี้เขาก็ชาร์จราคาขึ้นมาหน่อยนะคะ
แอร์เย็นค่าบริการ สิบ ชั่วโมง สามพันห้าร้อย บาท
ผู้สื่อข่าวของเราได้โทรศัพท์ไปสอบถาม
เป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดบ้านเอกสาร
โดยก็มีการจดทะเบียนขนส่งถูกต้องตามกฎหมายทุกคันนะคะ
โดยนายกิติทัศน์ก็บอกว่าเห็นกระแสประชาชนเล่นเกม
ตามจับโปเกมอนตามสถานที่ต่าง
เพื่อความปลอดภัยของผู้เล่นโดยที่ไม่ต้องเดิน
ไม่ต้องขับรถไปด้วยเล่นไปด้วย
ต้องบอกว่าคนใกล้ตัวเฟื่องเองเนี่ยก็ยังแบบมีคนเล่นอย่างนี้เลย
ขนาดเราเป็นคนอ่านข่าวเองแบบว่าขับรถไปยังเล่นไป
รู้สึกว่าไม่ได้นะคะคุณผู้ชมมันอันตรายนะคะ

แต่ว่าอย่างตัวเกมนี้เองเขาก็มีออกมาเตือนเหมือนกันไง
ใช่ คือถ้าสมมุติว่าตัวเริ่มเดินเร็วอะ
เร็วกว่าที่คนควรจะเดินได้ เขาจะขึ้นมาเลยนะคะว่า อ่า
คุณกำลังเคลื่อนไหวเร็วเกินไป
เราไม่สนับสนุนให้เล่นเกมนี้ขณะขับรถ

มันก็เลยมีปัญหาว่าคนขับรถช้า

ไปอีก ลำบากไปอีกสัก จริง
สถานการณ์เป็นอย่างนี้จริงค่ะเดินไปสามวิหยุด
เดินไปสามวิก้มหน้าหยุดหยุดทำอะไร

คืออย่างน้อยก็เข้ามุมนิดนึงละกัน

ให้เวลาให้เวลา สักพักหนึ่งคือเล่นได้
ก็พยายามอย่าให้เดือดร้อนคนอื่นที่เขาไม่เล่น

นอกจากนี้คุณผู้ชมสายตรวจโซเชียลของเรามีเทคนิคจับโปเกมอนในเกม
ต้องบอกว่ามันจะมีสองโหมดค่ะคุณผู้ชม
สำหรับการที่ส่องไปเห็นสถานที่จริงในกล้องด้วย
เปิดกล้องแล้วก็มีตัวโปเกมอนเนี่ยลอยหน้าลอยตาอยู่ตามที่ต่างๆเลย
คนแคปรูปมาลงแคปวิดีโอมาลงนะคะ
โหมดนี้จริงแล้วจับยากกว่านะคะ

นี้ได้ด้วย เพราะฉะนั้นวิธีที่จะไม่เปลืองโปเกบอลเนี่ย
เป็นไฮไลท์ของเกมนี้เลยนะ คะแต่ว่าทำให้เราจับได้ยากวิธีการอืม

โปเกบอลเนี่ยคนเสียไปใช่ไหม
พอเสียไปปุ๊บเราเสียเงินจริงซื้อไปได้ด้วยไง
มันก็เลยทำให้ เอ่อถ้าประหยัดได้ก็จะประหยัด ใช่

เล่นให้มีสติไม่รู้จะพูดคำไหนมันต้องเล่นให้มีสติจริง
ใช่นะคะ นอกจากวิธีการประหยัดโปเกบอลแล้วนะ
เวลาจับโปเกมอนค่ะให้ปาบอลตอนที่วงกลมเนี่ย
มีขนาดเล็กที่สุดตอนที่เรากดลูกบอลค้างไว้
จะสังเกตเห็นว่ามีวงกลมอีกวงหนึ่งที่เป็นสีสีนะคะซ้อนอยู่ในวงกลมสีเทา
นี่นี่คุณผู้ชม วงกลมเนี่ย ใช่นะคะ มีสีเขียว สีเหลือง สีแดง
ถ้าวงนี้ยิ่งเล็กเท่าไหร่วงตอนนี้ที่ในภาพเป็นสีเขียวเนี่ยนะคะ
จะยิ่งจับโปเกมอนง่ายขึ้นเท่านั้น แล้วก็สีของวงกลมเนี่ย
ก็บอกระดับความยากง่ายในการจับของโปเกมอนด้วยตามภาพเลย
เขียวง่ายสุดสีเหลืองปานกลางนะคะแล้วก็สีแดงระดับยากที่สุดนั่นเอง
ก็แบบว่าให้มันติ้วๆนิดนึงโยนนี่นี่พอเล็กปุ๊บอ่าได้เวลา
อย่างนี้จะจับง่ายง่ายที่สุด ตอนจังหวะ ที่เขาเล็กที่สุดนะคะ ไม่เปลืองโปเกบอล อ๋อ
มีคนเคยบอกว่าให้ยิงตอนที่วงกลมใหญ่ที่สุด

มีหน้าคุณรัชพรคุณไปฟังใครมาคะ
จำไม่ได้แล้วมีคนบอกว่าวงกลมต้องใหญ่ที่สุด
สรุปเล็กที่สุดเหรอ ต้องเล็กสุด ต้องเล็กที่สุด
บอกว่าเล็กสุดจะจับยากใหญ่สุดจะจับง่าย

ถ้ามันโดนปุ๊บ นี่มันเป็นแผนล่าโปเกบอลหรือเปล่า?